คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะ

เศรษฐกิจแบบนี้รายรับมันไม่พอกับรายจ่าย

ช่วงหลังเศรษฐกิจไม่ดีงานมันน้อย
ก็ไปเลยไปหาอาชีพเสริม

ไปขายยาบ้าค่ะไปรับจ้าง

ไปไม่รอดถูกตำรวจจับไปดูกันหน่อยค่ะ
ยางอะไรก็ไม่ใช่ยางอะไร
รถกระบะคันที่ผู้หญิงคนนี้

แล้วซุกซ่อนยาบ้ามาเต็มเลยเห็นไหม
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบรถกระบะคัน
นี้ซึ่งขับโดยนางสาว

ผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้วนะคะ

ที่เธอขับเนี่ยสิบมัดนับไปนับมาคุณขาโอ้โห เลยยาบ้า
แสนเมตรเยอะอยู่ในนั้นนะคะเป็นยาบ้าที่มันไม่ใช่ยาบ้า
แบบปกติด้วยเพราะอะไรเพราะว่าตำรวจบอกว่าโอ้โหพอแกะออก
มาแล้วต้องอุดจมูกอะเพราะมันกลิ่นเนี่ยมันเหมือนยาฆ่า
แมลงมีความฉุนมากกว่าปกติคาดว่าน่าจะเป็นยาบ้าผสมสุด
พิเศษสูตรใหม่ใส่ยาฆ่าแมลงเนี่ยยาฆ่าย่าเนี่ยไปเป็นจำนวน
มากพอผู้เสพเสพเข้าไปถ้าเสพนะคุณคะอันตรายถึงชีวิต
นะเสียชีวิตได้นะทีนี้คุณผู้ชมมาเล่าให้ฟัง ถามว่าตำรวจ
เขามาจับกลุ่มได้ยังไงสืบเนื่องจากแบบนี้ค่ะ ตำรวจชุด
เฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีเนี่ยเขาได้รับแจ้งจากสายลับบอกว่าเดี๋ยวจะมีขบวนการ
ค้ายาเสพติดเนี่ยลักลอบนำยาบ้าจำนวนมากซุกซ่อนใส่ยางอะไหล่รถยนต์
เท่านั้นแหละค่ะพอเขาได้รับแจ้งก็เลยสั่งการให้ตั้งจุดตรวจจุดสกัด
กระทั่งมาพบรถของคนนี้ รถต้องสงสัยเป็นรถกระบะที่มีนางสาวพานิพักษ์เนี่ยเป็นคนขับ
ผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพบอกว่าเธอเป็นพริตตี้ รับเงินเป็นเด็ก entertain
รับหน้าที่ชงเหล้าตามงานต่างแต่ระยะหลังเนี่ยไม่ค่อยมีงาน
จึงหันมารับจ้างขนยาเสพติดยาบ้าได้ค่าจ้างครั้งละเที่ยวละ สามหมื่น บาท
คุณดูนะ หน้าตาแบบนี้แหละค่ะ ขนยาบ้าได้ค่าจ้าง สามหมื่น บาทต่อเที่ยว

เพื่อนำยางอะไหล่นี้ไปส่งให้กับเจ้าของยาบ้า
ที่มีการนัดไว้ในตัวจังหวัดกาญจนบุรี
แต่ระหว่างทางยังไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางเลยนะคะ
ไปถูกจับกลุ่มตัวได้ซะก่อน
ทีนี้ตำรวจคาดว่ายาบ้าล็อตนี้

ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ

หนึ่งแสนเมตร คุณไม่ได้ หนึ่งแสนเมตร อาชีพที่มันสุจริตทำนะ
พริตต้งพริตตี้อะไรคุณก็ไม่ได้ทำแล้วนะคะเนี่ย